ไปดูเหตุการณ์ที่ชายภูมิหน่อยนะคะสงสารคุณยายมากเลยอะ
คุณยายอายุเก้าสิบปีแล้วค่ะคุณยายท่านเดินไปชนกับรังต่อ
ปรากฏว่าต่อแตกรัง หลักร้อยตัวรุมต่อยคุณยายตั้งแต่หัวจะหลดเท้า
โอ้โหกู้ภัยต้องไปหามคุณยายออกมาแบบนี้ค่ะ
ไหวไหมยายไหวไหม

นำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้
คุณหมอยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
จากว่าคุณยายอายุเก้าสิบแล้วนะคะ
ทีนี้คนเห็นเหตุการณ์ชื่อว่าคุณสุพิษพงภัยศาลอายุ ห้าสิบแปด ปี
บอกว่ากำลังออกมาเกี่ยวย่าให้วัวกินริมรั้ว
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือจากรั้วในบ้าน
พอมองเข้าไปเอ้าคุณยายชุติมานอนกับพื้นนะคะ

รุมต่อรังต่อค่ะตัวต่อมันรุมต่อยก็เลย
แจ้งเจ้าหน้าที่อบตโพนทองแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
มาให้การช่วยเหลือสุดท้ายช่วยได้สำเร็จนะคะ

กู้ภัยต้องกลับเข้าไปที่บ้านของคุณยายอีกครั้งหนึ่ง
ไปเอารังต่อใส่ลักษณะคือเป็นถุงตะข่ายค่ะ
เก็บออกมาทั้งรังเลยแล้วเดี๋ยวจะเห็นเลยนะคะ
รังใหญ่มากรังใหญ่จริงนี่
หลักร้อยตัว
ต้องย้ายรังต่อแล้วนะไม่งั้นอันตรายต่อคุณยายนะ

มันตายได้นะ ใช่คุณแล้วดูดิต่อตัวเบอเริ่มเลย ตัวใหญ่มาก